ถึงแล้วค่ะ ข้างหลังปั๊มนี้เลยนะ

ที่นี่เนี่ยเป็นสาขาเดียวในประเทศไทยเลย

คนที่ปอมชวนไปกินด้วยเนี่ยเขาจะแบบกินได้คุ้มมากอะ

ไปเราไปตามหาเขากันเลยค่ะ

เราก็มาแจ้งเขาได้เลยว่าเรามากี่คน

เขาก็จะพาเราเดินไปแนะนำแต่ละ station มีอะไรให้ทานบ้าง

อ้าวคุณ คุณมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ดิฉันก็ว่าฉันหาตัวไม่เจอนะคะ โอเคค่ะ
รอนานแล้ว ครับ รอจะสนิทกับพี่เขาแล้ว รอแล้วเหรอคะอ๋อโอเค
หิวแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย โอ้ยผมหิวตั้งแต่มาแล้วเนี่ยผม

ว้าว คุณผู้ชมใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เขาบอกว่ามีกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ที่นั่ง
คุณสุดยอดมากโซบะนี่คุณจะคุณจะกินหมดนี่เลยไหม

ผมว่าของกินเยอะครับผมว่าเราเฉลี่ยกินกันดีกว่า ฮะ เราเฉลี่ยกินอะ เรา
ถัดมาก็เป็น หอย หวาน หมักกิ มจิหอย หวานหมักกิมจิ
ยำปลาหมึกกับแตงกวา ตัดเลี่ย เอาจริงไหมผมไม่เคยกินรสชาติเป็นไงพี่
ก็จะมีรสชาติแบบไทยๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะไว้กินตัดเลี่ยน
พี่ดูดีๆครับ เป็นตัวเมีย ให้ดูไซส์

อันนี้ก็คือปูตัวใหญ่มากนี่ดูไซส์ดูไซส์ของปูเนี่ย
นี่ซีฟู้ดเหรอพี่ ใช่นี่ซีฟู้ด
หอยนางรมตัวเท่านี้เลยอะ ใหญ่มาก ใหญ่
ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือซาชิมิ

แซลมอนนะคะ มีทูน่า มีฮามาจินะคะ
อันนี้ดีครับ ดีครับ ใช่ไหมคะอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องต้องโดนเหมือนกัน

แล้วก็ถัดมาอันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งอันที่ชอบมาก

คืองานซูชินะคะเห็นไหมคะ

แล้วก็วิธีการจัดเรียงเนี่ยมันดูแบบมันดูพรีเมียม
วัตถุดิบที่ใช้ปลาไหลถ้ากินที่อื่นก็คำหนึ่งเป็นร้อยบาทใช่ไหมคะ
นี่ก็แบบเลี้ยง ให้อยู่ใน บุฟเฟ่ต์ เอา ไม่อั้นเอาเลยฮะ

ถัดไปเป็น เมนูเครื่องทอด ต่างๆ นะคะโอ้ ของทอดนะฮะ

แล้วก็มีไฮไลท์อีกตัวที่มันหน้าตาสะดุด
มันเป็น signature เป็นส้มโรยด้วยบรั่นดี
แล้วก็มีน้ำตาแล้วก็แบบเผาไฟอะไรแบบนี้

น้ำลายแตกฟองมาก ใช่ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ

เราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนี่เป็นแบบเมนูชีสนะคะ
พวก งาน ซาลามี่ ต่างๆ สารพัดชีสแล้วก็มี พวกซาลามี่มาเยอะมากนะฮะ
อันนี้เป็นเนื้ออบ roasted beef

เอาไปทั้งชิ้นเลยพี่ผมไม่หั่นแล้วพี่ พอเชฟพอโอ้

หิว คุณมาดูน้ำในเนื้อแบบมันเนื้อมันจุยซี่มาก
นี่ค่ะคุณแล้วก็อันนี้นะคะอ้าวอ้าวคุณหายไปไหนแล้วคะ

มานี่มานี่ มาดูนี่ค่ะโอ้ยผม ผมเห็นแล้วผมไม่ไหวแล้วพี่

ทุกคนเขาเห็นนะ ผมอยากให้เห็น มากครับว่า
มันไม่ได้เพียงแค่เห็นตรงหน้าครับ ใช่
คือยิ่งอยู่คือผมอยากจะเอาซ่อมเข้ารา

ซุปเนื้อ ปู ใช่ ใช่ครับ คือเชฟที่ยืนน่ารักมากเป็นไฮไลท์ จริงๆฮะ
ค่ะไม่คุณระวังเสียอาการนะคะคุณ

ใช่ไหมใครจะเข้าใจเรา
ยังไม่ตรงหน้าฮะ

ซุปเนื้อเขาว่ามีสูตรมาจากไต้หวันเลย
นี่เราเจอปูอีกแล้ว เมื่อกี้เราก็เจอปู
อาหารจีนนี่เขาจะเก่งเรื่องงานนึ่งอะไรแบบ นี้ งานผัดงานอะไร พวกนี้

เราไม่รู้จะเริ่มกินจากอะไรก่อนเลยอะ

อันนี้ก็คือสวรรค์ของดิฉัน
คุณ ดูนี่ ถึงผมมันจะไม่ถนัดแต่ผมก็มองแล้วก็มีความสุขนะฮะ

สามารถไล่กินไปทีละอัน
จนหมดถึงข้างล่างได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกินข้าว
คือเมนูน่ารักมากมันเป็นของหวานแบบ
เป็นแบบว่าหนึ่งคำหยิบออกมากินได้เลย
ไซส์ประมาณแบบ ลูกอมใช่ใช่เนี่ยคุณลองกินไปได้ เลยอย่างเงี้ยเหรอฮะพี่อ๋อ

นี่ อันนี้ มีแบบ เฮ้ยเล่นก็มีความสุขเลยฮะ นะคะ อันนี้ อะ นี่ครับข้าวเหนียวมะม่วงก็มี
นี่โซนขนมไทยพี่ โห เยอะนะนานาชาติเลยนะมีขนม ไทยแล้ว ก็ถัดมา
พี่รู้เปล่าวันนี้ผมพอจะรู้ว่าแบรนด์เนี้ย
เครื่องเนี้ยเกือบสองล้าน เขาพรีเมียมเขาพรีเมียมมากจริง จริง ๆ พี่
แล้วก็ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ครับผม
ชานมไข่มุก ไต้หวันเขาเป็น origin ของชานมไข่มุกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น เขาเขาเขาเป็นเต้ยของเรื่องนี้เลยคือเป็น
เขาเรียกว่าจุดกำเนิดชานมไข่เลย นี่ฮะอยู่ในนี้แล้ว จุดกำเนิดอ่าโอเค ใช่
ค่ะนี่ก็มาเลยค่ะอะเดินมาถึงตรงนี้ค่ะ
ไม่ได้แล้วต้องไปกินแล้วไม่ต้อง พูดแล้วไปเถอะพี่

นี่เต็มโต๊ะเลยเป็นไงคะ บอกแล้วว่า มาเหมือน แปดจ่ายสอง เพลิน ไปครับ

เพื่อจะได้ดูว่าการที่เรามากินกันสองคนเนี่ยคุ้มมาก
ช่างมาด้วย

อันนี้สามโลครึ่งทั้งกุ้ง

ประมาณสิบโลแล้วก็มีซูชิอีกมีซาชิมิ
ทุก อย่างก็ประมาณ ยี่สิบห้า โลโอ้โห

ปกติเวลาไปกินเนี่ยค่ะพีทมีเทคนิคไหมคะหรือว่าต้องเตรียมตัวยังไงไหมคะ

ก็ทานมื้อก่อนมาให้ทานปกติครับแต่ว่าแบบให้มันมีอะไรอยู่ในท้องครับ
พอมาถึงรอบมันก็จะถึงเวลาที่เราหิวพอดี
แล้วถ้าเราหิวพอดีมันก็จะทำให้เราทานได้เยอะขึ้น เราก็จะ enjoy กับมัน

หมดครับเพราะผมที่มาสามชิ้นสุดท้ายฮะ
ที่ผมรีบจิ้มก่อนเพราะอะไรไหมฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่ปอนกำลังจะจิ้มเอาก่อนเดี๋ยวแม่งหมด

พีชคะตั้งแต่กินมาเนี่ยพีชชอบอันไหนที่สุด

หอยเชลล์กับปู
แต่ว่าที่ชอบอีกอย่างก็คือปู
เซตของอาหารทะเลเนี่ย ชอบมาก อืม
คือกุ้งแม่น้ำก็ตัวใหญ่ปูก็ตัวใหญ่
แล้วก็สดใหม่เมื่อกี้แกะปู ก็คือกันเชียง อืม
คือไม่ต้องแกะ อืมอันนี้ก็ดี นุ่มอะสรุปว่าเราชอบที่สุดหลายอย่าง งานนี้ก็ดีแล้ว นุ่มนะฮะ
ชอบหลาย อย่างชอบหลายอย่าง หอยนางรมก็ดีหอยนางรมตัวใหญ่มากหอยนางรมเฉพาะเนื้อตัวเท่านี้แล้ว ฝาเท่านี้เลย ฮะ
โอเค เรากินอาหารคาวมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว เราเริ่มเริ่มอยู่ท้องแล้ว
เดี๋ยวจะขอไปตักของหวานก่อนนะคะ อันนี้ดิฉันก็คือสู้ตาย
เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ถาดมาเลย ไป ตักก่อนนะคะโอ้ดีครับ มาเลยฮะ

Thailand. โอเค So have the so many surprises in here. โอเค so many surprises ค่ะ So we will providing some.

โอเคผมจะพูดแบบนี้ทุกคนทุกคนมาที่อาเบิร์ด
Japanese food as well. Japanese food โอเค ค่ะ So we have the, a lot, a lot of food. So come to.
Come to harbor. โอเค come to harbor ไอคอนสยาม six floor โอ เค Thank Yes. Yes, yes.

โอเคมานี่ไอคอนสียาม๖ตัวแล้วพี่
โห นี่ไปแป๊บเดียวจ้า
นี่คือคุณเรียกคนอื่นมาช่วยกินหรือว่าคุณกินคนเดียวเนี่ย?

ใช่ของหวานมันดีมากเราเนี่ยดูของดีๆทั้งนั้นเลย
ส่วนตัวแล้วเนี่ย

ดีมากดีมากดีมากจริง

ก็อยากให้ตักในสิ่งที่เรากิน
กินกินกินกินเฉพาะสิ่งที่เรากินกินให้หมด

อย่างนั้นดีกว่าอย่าอย่ามาตุนอย่างเราอย่างนี้
เป็นไงคะคุณ อิ่มเลยวันนี้ ฟินมาก

โอเคโอเคดีใจ ดีใจจริงๆตอนนี้คือหน้าหน้าเบอร์ครับ

ว่าแล้ว โอ้โหพี่ตัดมุกผมขนาดนี้

ดีค่ะดีค่ะคราวหน้าชวนมาอีกไหม?

ที่นี่นะคะไอคอนสยามชั้นหกค่ะ

คือถ้าจะมาเนี่ยสำรองที่นั่งก่อนก็จะดี